สวัสดี ค่ะ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน สวัสดีครับ ส วัสดีครับ
คู่กัดสะบัดข่าวอะนั่งน่าเครียดเลยค่ะคุณชนะค่ะ
วันนี้แปลก ช่างภาพในสตูดิโอเยอะเป็นพิเศษ ยังไงอะ
แล้วเป็นอย่างนี้ประจำเลยนะช่วงใกล้สิ้นปีเนี่ย
ทำงานโลกต้องรู้ เพื่อนบ้านต้องรู้เจ้านายต้องรู้
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะจะโดนงโดนัทหรือเปล่านะ โดนัทยังมี
รู้แล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใคร อยากกินโดนัทกันทั่วบ้านทั่วเมือง

วันนั้นเราสวยขนาดนั้นเหรอเนี่ย
หล่อขนาดนั้นเหรอเนี่ยก็จะได้รู้ตัวกันไป

ส่งฟรีนะครับ จ้า
คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องราวของการใช้มือถือเนี่ย
เราใช้กันแทบจะเรียกว่าเป็นหนึ่งอวัยวะของเรา
ตื่นมาก็จับมือถือแล้วอย่างแรก

มีสิทธิ์โครงการคนละครึ่งอยู่ในแอปเป่าตังค์

บางคนอาจจะได้ข้อมูลจากกรมสรรพากรนะคะว่าถ้าหากว่าใครต้องการอยากจะยกเลิก
ใครได้รับข้อความนี้บ้างแล้วจริงหรือเปล่ามาตรวจสอบกันค่ะ
ใครได้บ้างมาฟังทางนี้เลยค่ะ
กรณีนี้นะคะคุณผู้ชมตามที่มีการแชร์ในโลกโซเชียลบอกว่า
กรมสรรพากรพัทธลุงโทรให้ประชาชนกดยกเลิกโครงการคนละครึ่งผ่านไลน์ อืม
เรื่องนี้ค่ะทางกรมสรรพากรกระทรวงการคลังตรวจสอบข้อมูลแล้วค่ะ
ออกมาชี้แจงบอกว่านี่คือการกระทำของมิจฉาชีพ
ที่ทำการแอบอ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากร
หลอกลวงประชาชนให้เพิ่มเพื่อนผ่านไลน์
แล้วก็ส่งลิงก์ข้อมูลต่างให้เรากรอก
นั่นไง ไอ้ลิงก์ที่เราเตือนคุณผู้ชมประจำนี่แหละว่าลิงก์นี่เป็นลิงก์หลอกลวงข้อมูลของมิจฉาชีพ
ดังนั้นอย่าไปกดอย่าไปจิ้มอย่าไปเพิ่มเพื่อนเป็นอันขาด
ทางกรมสรรพากรบอกกรณีนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับของทางกรมเลยนะคะ
ฉะนั้นค่ะใครที่ได้รับข้อมูลนี้หลงเชื่อไปแล้วเนี่ยนะคะขอให้หยุดหยุดติดต่อแต่เพียงเท่านี้
หรือถ้าใครแอดมาแล้วยังไม่ได้กรอกข้อมูลก็บล็อกไปเลยค่ะ
ระมัดระวังกันด้วยเพราะบางทีเนี่ย ช่องทางโซเชียลมีเดียมันเป็นช่องทางที่เราใช้ในการติดต่อสื่อสารสะดวกก็จริง
แต่บางทีถ้าเราเนี่ยเผลอหลงเชื่อเหยื่อมิจฉาชีพไปแล้วเนี่ยเรากลายเป็นเหยื่อเลยนะคะ
สหกรณ์เป็นหนึ่งหน่วยงานที่โดนแอบอ้างบ่อยมาก

ของเขา ครับเอาไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะ ติดต่อกันโดยตรงเลยค่ะ
หนุ่มติดเหล้าคนหนึ่งชอบดื่มชอบจวดมาก
จวดจนถึงขั้นว่าเมียขอเลิกขอหย่าขอแยกทางกันไปแล้ว
แต่หนุ่มคนนี้ดูเหมือนยังติดใจยังตามไปง้อเมียแล้วอุ้มลูก
วัยเพียงแค่สองขวบไปง้อเมียถึงที่แล้วไปโวยวาย
กับเขาแบบนี้จะง้อคืนดีได้เหรอครับ
ผมไม่ปล่อย ผมลูกผม ทำไมไม่ปล่อยอะ ปล่อยเอาลูกไปก่อน เด็กมัน เด็กเจ็บพี่น้องเจ็บแล้ว ลูกผมครับ น้องขอน้องขอพี่ครับพี่สงสารเด็กน้องเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาด้วย อย่าให้เรียกตำรวจมาไหม ปล่อยเด็กก่อนพี่ปล่อยเด็กก่อน พี่ครับ เด็ก เดี๋ยวพี่เด็กเจ็บพี่น้อง เอาเด็กออกก่อนเอาเด็ก
ก่อน โอ้ยเข้าใจว่าลูกพี่
ที่รักลูกผมก็เข้าใจ
แต่เรื่องของเรื่องเนี่ยอุ้มลูกมาด้วยแบบนี้

แล้วปัญหาหลักเลยนะก็คือไปขู่เมียเก่าว่า
จะฆ่าตัวตายรวมไปถึงจะฆ่าลูกน้อยด้วย

นี่แหละครับเจ้าหน้าที่เขาเลยต้องมาล้อมจับ
แล้วก็แยกตัวพ่อกับตัวลูกออกมาแบบนี้
เหตุมันเกิดนะฮะใกล้กับโรงงานแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลสารแดง
อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเศร้า

ค่ำวันก่อนฮะตำรวจและชาวบ้านพร้อมด้วยทีมกู้ภัย
ช่วยกันนะฮะเจรจาเกลี้ยกล่อมนายยนต้อไทยสงศ์อายุสี่สิบเอ็ดปี

เมาฮะอุ้มลูกชายวัยสองขวบมาง้ออดีตเมีย
ก็เกิดการยื้อแย่งแย่งลูกกันนั่นแหละ
สุดท้ายเคราะห์ยังดีฮะ
เดชบุญค่ะแย่งเด็กออกมาได้ อืมปลอดภัยนะคะ
แล้วก็ทำการควบคุมตัวนายยนต์ให้นั่งลงข้างทางก่อน

พี่ยนต์พี่ยนต์ถ้าดูข่าวนี้

อย่าทำแบบนี้อีกนะครับ
ไปถามทางอดีตภรรยาของนายยนต์บ้างดีกว่า

เลิกรากันมาเนี่ยก็สองเดือนกว่าได้แล้วนะ

นายนก็เป็นฝ่ายขอเลี้ยงดูลูกเอง

ส่วนตัวเธอเองนางวาสนาเนี่ย

มาอยู่กับแฟนใหม่ในระแวกนี้แหละ

นายยนเนี่ยได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาวนเวียนอยู่แถวบริเวณ

คือเขาไม่ได้ขอมาเกิดคุณทำให้เขาเกิดคุณต้องดูแลเขาให้ดีสิ

ใช่ครับเห็นแล้วหูขึ้นแทนเลยอะ แบบนี้นะครับ
เขาบอกว่าเห็นมีกลุ่มวัยรุ่นนะครับเหมือนกับยกแขนยกขาตีกันอย่างนี้
จนคนที่เห็นเนี่ยเกือบจะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาระงับเหตุเลยครับ
Fuck you,
ใครจะตีกันอะ เดี๋ยวเดี๋ยวที่ไหนเนี่ยที่ไหน

เมืองแหล่งวัยรุ่นเลยค่ะ
จริงดูแวบเดียวดูผิวเผินเหมือนมีเรื่องกันเลยนะ
เหมือนนะคล้ายนะแต่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นการแบบ
แสดงดนตรีเขาเรียกว่าท่า

เป็นโรงเรียนเกี่ยวกับดนตรีใช่ไหมแล้วมันจะมีคอนเสิร์ต
เกี่ยวกับเมทัลนี่แหละก็จะมีคนร้องข้างบน
ส่วนข้างล่างเนี่ยของโรงเรียนผมเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองฝ่าย
แล้วก็วิ่งเข้ามาปะทะกันเอาไหล่ชนเอาเอามือเหวี่ยงแบบนี้แหละ
แต่ว่า ไม่ตีกันนะแต่จบไม่มีการต่อยกันนะ ไม่ได้ตีกันใช่ไหม
เป็นท่าเต้นของเขา ใช่เป็นท่าเต้นของเขาจบคือจบคือจบไม่มีอะไรเลยจับมือกัน
จริงนี่มันเป็นแบบนี้จริงอันนี้เป็นถ้าใครดูแล้วไม่เข้าใจก็อาจจะมองว่าเฮ้ยเขามีเรื่องกันหรือเปล่า
แต่ชาวเน็ตเขาก็แซวเหมือนกันนะว่าถ้าไปทำแบบนี้ในรถแห่หรือว่าหมอลำซิ่งนี่อาจจะโดนได้
แต่นี่เขาแสดงถูกที่ถูกทางไง ถูกต้องคุณจูด้งคุณบอกได้ถูกจริง
มันต้องแล้วแต่กาละเทศะแล้วแต่สถานที่แล้วแต่คอนเสิร์ตด้วย มันไม่เหมือนกัน ใช่แล้วแต่ คอนเสิร์ต
คุณจะเอาคอนเสิร์ตนั้นกับการแสดงแบบนี้การละเล่นการเต้นแบบนี้มารวมกันมันก็ไม่ได้
ไม่ได้ ใช่ฮะนี่ฮะ คนละแนว เห็นเขาบอกว่ามันเป็นวัฒนธรรม hardcore นะซึ่งมันมีมานานแล้ว

คือถ้าเราไม่ใช่สายฮาร์ดคอร์เราไม่ได้เสพในวงดนตรีในลักษณะแบบนี้
เราก็อาจจะไม่เข้าใจเขาแต่คนที่เขาชอบในดนตรีแบบนี้เขาจะเข้าใจกันเอง
ถูกต้องนะดนตรีเป็นภาษาสากลนะคะเราต้องเข้าใจนิดนึง
สำคัญถ้าเจอ คอนเสิร์ตแบบนี้ถ้าคุณไม่ได้ชอบคุณไม่ได้รู้
คุณก็อย่าไปอยู่ใกล้ตรงนั้น ดูหัวจะแตก
คุณก็ถอยออกมาดูไกล โดนลูกหลงไปเดี๋ยวจะเข้าใจกันผิด
ก็มีอะไรนี้ใหม่ใหม่ให้เราได้ดูกันเหมือนกันนะคะส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนกังวลแล้วค่ะ
กรณีที่มีคนที่มีความบกพร่องไม่ว่าจะเป็นจิตประสาท
หรือว่าป่วยกายป่วยใจอะไรก็แล้วแต่แล้วบางทีก็ทำอะไรที่ไม่รู้ตัว
หนุ่มคนนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นนุ่มป่วยจิตเวท
ทุบรถเอาหินปลาเอาไม้ตีรถเนี่ยเสียหายไปกว่าสิบสี่คัน
แม่เองก็อยากจะวิงวอนผู้เสียหายบอกให้เห็นใจลูกด้วยเพราะลูกป่วยนะคะ
แต่ถ้าหากว่าใครได้รับความเดือดร้อนคุณแม่ก็ยินดีชดใช้ค่ะ
เขาปาหินปาหินทุบรถไว้ที่ใช้ไม้ด้วยนี่แล้วกูไม่จอดตรงนั้นน่ะ
โอ้โห ได้ยินเสียงดังฟังชัดเลยนะ โอ้
เป็นเสียงกรี๊ดของผู้เสียหายของคนที่เขาจอดรถอยู่แถวนั้นนะคะ
ตกอกตกใจกันไปทั้งบางแล้วค่ะ
เป็นภาพเหตุการณ์ที่ชายคนนึงเนี่ยค่ะสวมเสื้อสีเหลือง
ใช้ก้อนหินและไม้ไล่ทุบรถยนต์ที่จอดอยู่ภายในโรงพยาบาลศรีธัญญาอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี

แล้วแต่ละคันเนี่ยดูดิ เนี่ย
นะคะเดือดร้อนสิคะแบบนี้
ทีมข่าวก็เลยไปพูดคุยกับแม่ของผู้ก่อเหตุค่ะ
คุณแม่บอกว่าลูกชายอายุยี่สิบสองปีเป็นผู้ป่วยจิตเวทนะคะ
แล้วมีอาการสมาธิสั้นร่วมด้วย
รักษาตัวมาตลอดนะ แปดเก้า ปีเนี่ยมาหาหมอตลอดเลย
ส่วนในวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะก็คือเช้าวันที่หนึ่งธันวาคม
คุณแม่พาลูกไปรักษาเป็นกรณีฉุกเฉิน

นี่ค่ะคืออาการที่มาเนี่ยเพราะลูกมีความหวาดกลัว
ระแวงว่าจะมีคนมาทำร้าย ครับ
แล้ววันนั้นนะคะอากาศมันร้อนมากครับ
ลูกก็เริ่มหิวข้าวอะยังไงล่ะทีนี้ทั้งร้อนทั้งหิว
ุดหงิดสิคะก็เลยอารวาสก่อเหตุทำลายข้าวของแถวนั้นขึ้นมาค่ะ

เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็เข้าชาร์จตัว
แล้วก็นำตัวน้องเข้าห้องฉุกเฉินทันที
แม่บอกเสียใจมากค่ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ไม่งั้นผู้เสียหายเขามาเห็นกี่คันนะ

นั่นน่ะสิคะแม่เขาก็เลยบอกว่าอยากจะขอโทษสังคม
อยากจะขอโทษทุกคนที่ได้รับความเดือดร้อน
แล้วที่สำคัญคืออยากจะขอให้เข้าใจผู้ป่วยที่มีอาการแบบนี้ด้วย
แล้วยืนยันนะที่เป็นแบบนี้เป็นเพราะอาการป่วยทางจิต

ดังนั้นเนี่ยการที่ผู้ป่วยทางด้านจิตเวทเนี่ยมีปัญหาคลุ้มคลั่งอารวาสขึ้นมาปุ๊บเนี่ย

อย่างนี้เราจะดำเนินคดีอะไรยังไงคุณตำรวจเขาว่าไงบ้างครับ
คุณตำรวจบอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
แล้วก็ไม่ได้ ตั้งข้อหา กับผู้ก่อ เหตุ เพราะนำผู้เสียหายคดี ที่ว่า

ค่าชดใช้เนี่ยคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวจะรับผิดชอบนะคะ
โดยจะเจรจากลายเกลี่ยชดใช้กับผู้ที่เป็นเจ้าของรถยนต์ทั้งสิบสี่คัน
มากน้อยเท่าไหร่ยังไงคุณแม่จะดูแลเอง

ขณะเดียวกันผู้ที่เป็นผู้ดูแลผู้ป่วยก็ต้องดูแลเขาให้อยู่ในความเรียบร้อยด้วยนะคะ

อะมาเรื่องหัวร้อนบนท้องถนนปาดกันไปปาดกันมากับมอเตอร์ไซคู่หนึ่ง

เรื่องของเรื่องนะฮะผู้ที่อายุเยอะกว่าเรียกว่าคุณลุงแล้วกัน

แต่หัวร้อนหัวร้อนหนักมาก

เลี้ยวมาชนผมเนี่ย

หายอะไรมากตัวคนเองก็ไม่ได้เจ็บอะไรครับอะเรื่องของเรื่องนะครับ
เราไม่ได้ไปตัดสินนะว่ามีการผิดถูกยังไงกับมอเตอร์ไซคู่นี้
แต่เรื่องของเรื่องเหมือนกับว่ามีการขับรถปาดหน้ากันแหละ
ยังไม่ทันจะถึงขั้นชนกัน ตัวของผู้ชายคนหนึ่งที่อายุเยอะนึกมาหน่อย
ดูท่าทางจะโวยวายใส่พี่รายเดอร์ชุดใหญ่เลยเนี่ยอืม
แล้วเท่าที่ดูเท่าที่ฟังเนี่ยไม่แน่ใจว่าเจ็บตรงไหน
แต่เท่าที่ได้ยินในคลิปบอกว่าเจ็บที่เล็บ
ไปโดนที่เล็บเล็บเท้า

ก็เล็บมันก็บอบบางมั้งมันก็เจ็บได้แหละคุณชนะ
อ้าวเหตุมันเกิดแถวซอยวัดด่านสำโรง

เมื่อบ่ายของวันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมา
คนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์แถวนั้น

อย่างน้อยนะการถ่ายคลิปลักษณะแบบนี้
มันอาจจะช่วยให้คนที่เขาอยู่ในอาการโมโห
เย็นลงแล้วอาจจะมีสติในการพูดคุย

เหมือนจะหูดับไปแล้วเพราะใครพูด

จบลงแบบไหนเดี๋ยวเราได้เห็นภาพนะฮะ

เดินไปยกมือไหว้ขอโทษ
ขอโทษ ก็ถ้าให้เดานะก็อาจจะมีเรื่องของการขับรถในลักษณะที่ว่า นี่นี่อุ้ย
หวาดเสียวหรือใกล้เคียงจะเกิดอุบัติเหตุ
เพราะผมเข้าใจนะพี่รายเดอร์บางทีเขาไปส่งอาหาร

แต่ถ้ารีบมากเกินไปมันก็ไม่ดีอย่างนี้
คือมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุไง
ในเมื่อขอโทษแล้วถามว่าจบไหม ก็ก็เหมือนจะนะ หายไหมคะ
ดูจังหวะนี้พอเขาขอโทษแล้วก็ยังไปชี้หน้าบอกเขาว่า
อย่าให้เจออย่าให้เจออีกนะ
แล้วก็พูดเหมือนประมาณว่าเอ๊ะไม่รู้ว่าเป็นห่วงหรือเปล่า
บอกว่าระวังตัวเอาไว้เถอะ
อันนี้คือเป็นห่วงหรือเปล่า ถ้าคุณคิดอย่างนั้นแล้วสบายใจก็ก็คิดไปไม่เป็นไร ไม่รู้อะก็ถ้าได้ยินแล้ว
ษณะประโยคแบบเนี้ย เออคำว่าระวังตัวไว้เหอะก็คงห่วงห่วงแล้วค่ะ เคยมี คนมาชี้หน้าผมอย่างนี้เหมือนกันระวังตัวเอาไว้เถอะเราก็คิดในใจอุ้ยเขาเป็นห่วงเรา อ๋อฮะระวังตัวไว้นะ คุณก็เลย ว่าค่ะคุณก็เลยอยู่รอดปลอดภัยมาได้จนถึงทุกวันนี้
ดีแล้วแหละนะคะคิดบวกแต่ไม่ต้องพร้อมบวก แต่ไม่พร้อมบวก
ใครทั้งนั้นถ้าเป็นคนสู้คน

เรื่องนี้ก็จบลงด้วยดีแยกย้ายกันไป

บ้านไหนมีลูกเด็กเล็กแดงอันนี้ต้องดูให้ดีนะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างประตูเลื่อนกับเด็ก

โอ้โหนี่ไงร้องแล้วคุณจูด้ง
ร้องจากเลยฮะนี่ ฮะคุณผู้ชมครับ เออ
ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่ามีเด็กเนี่ยสามคนกำลังวิ่งเล่นกันอยู่
โดยมีเด็กสองคนเนี่ยวิ่ง เล่นอยู่หน้าบ้านนะครับ เออ
ส่วนน้องผู้ชายตัวน้อยเนี่ยที่กำลังคลานอยู่นะฮะ
ก็เล่นอยู่ในภายในรั้วบ้านแต่มีจังหวะหนึ่งอาจจะ
หวะนี้ที่น้องผู้หญิงเลือดมาจะเปิดโอ้ย อุ้ย

เจ็บนะ ขนาดเราเป็นผู้ใหญ่ถ้าโดนไปแบบนี้ก็ร้องเหมือนกันนะ
จิกตามเลยอะแล้วน้องแบบกระดูกก็ยังไม่แข็งแรงอะ
ถ้าโดนไปแบบนี้โอ้โหร้องจากเลยแล้ว

หลังเกิดเหตุเนี่ยคุณป้าของน้องก็นำคลิปมาโพสต์ไว้
เพื่อเป็นอุทาหรณ์นะครับพร้อมกับข้อความระบุว่าระวังมาตลอด
พอเผลอเท่านั้นแหละเจ็บจนได้สงสารหลานมากนะครับ
ชาวเน็ตที่เห็นเขาก็บอกว่าขอให้น้องหายไวนะครับ
พี่สาวคงไม่ได้ตั้งใจทำน้องเจ็บแล้วก็คงตกใจมากด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับส่วนล่าสุดเนี่ยเจ้าของคลิปเขาบอกว่า
น้องที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยตอนนี้ก็กลับมาเล่นโซนได้เหมือนเดิมแล้ว
แต่นิ้วก็ยังเจ็บอยู่นะครับ ดู ดูดูดิดูดิ
โอ้โหเดี๋ยวเปิดเลยอะมันอุบัติเหตุแบบนี้แหละค่ะ
เด็กนี้คลาดสายตาไม่ได้จริงนะ ค่ะเรื่องนี้ก็คลาดสายตาไม่ได้เหมือนกัน ใช่ครับ
เรื่องของมิจฉาชีพที่จะนำแบงค์ปลอมมาซื้อของ
แต่กรณีแบบนี้เรายังไม่ฟันทงนะคะว่าคนที่เอาแบงค์ปลอมมาซื้อของเนี่ย
เขาตั้งใจหรือเปล่าแต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แม่ค้าเนี่ยไม่ยอมนะคะขับรถไปดักหน้าเลยค่ะ
จะมีเจ้าของร้านเสื้อเขียวกับผู้เกาะเหตุเป็นผู้ชายสองคนตามลูกศรสีแดงนี้นะคะ
อายุสักประมาณสามสิบปีค่ะเข้าไปซื้อของในร้าน
ซื้อของประมาณสองร้อยบาทแต่ว่ายื่นแบงค์พันธุ์ให้นะ
เจ้าของร้านก็รับเงินแบงค์พันธุ์นั้นมาดูรู้เลยว่าอ่า
แบงค์ปลอมแบงค์ปลอมก็เลยต้องตามค่ะตามผู้ก่อเหตุเนี่ยไปจนเจอ
ไปถามเจ้าของร้านนะคะคุณสมเกียจอุปพงศ์อายุสี่สิบเจ็ดปีค่ะ
เล่าให้นักข่าวฟังเนี่ยโมโหนิดนะ
บอกว่าชายสองคนที่มาซื้อของเนี่ยเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละ
ทั้งสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อของที่ร้าน
ราคาของประมาณสองร้อยบาทนะจ่ายเงินแบงค์พันนะ
จ่ายให้กับภรรยาของเขาพี่เสื้อเขียวอะ
แล้วพอจ่ายเงินเสร็จก็ออกจากร้านไป นะคะทีนี้ก็มาเช็คเงินดูค่ะ ครับอืม
ลักษณะของเนื้อกระดาษหรืออะไรต่างเนี่ยดูแล้วมันไม่ใช่ของจริงอะค่ะ
เขาก็เลยขี่รถตามเลยค่ะขี่รถตามไปหาคนที่ซื้อของไปนะคะ
จนกระทั่งไปเจอค่ะก็เลยขวางหน้าไว้เลย
จากนั้นก็แจ้งตำรวจสภเมืองมุกดาหารให้มาค่ะ
ตำรวจมาถึงอะก็มาสอบถามมาคุมตัวมาพูดคุยเนี่ยนะคะ
แล้วยังให้การวกวนกับคุณตำรวจด้วย
ชายสองคนที่มาซื้อของนี่นะคะก็คือนายอดุลตันดาวงอายุสามสิบปี
คนนี้นะใส่หมวกอีกคนนึงคือนายพินิษฐ์จิตเอื้ออายุสามสิบห้าปี
นอกจากที่คุณตำรวจสืบสวนสอบสวนเรื่องแบงค์ปลอมแล้วนะคะ
คุณตำรวจยังตรวจปัสสาวะค่ะ ทายไหม สีอะไร อ้าว

สีม่วงค่ะปัสสาวะเป็นสีม่วงก็แปลว่ามีสารเสพติดนะ
ซึ่งเดี๋ยวคุณตำรวจก็คงที่จะตรวจสอบต่อไปทั้งเรื่องของปัสสาวะแล้วก็เรื่องของแบงค์ปลอมว่าได้มายังไง
แต่ด้วยความที่เห็นเป็นคนในหมู่บ้านไงคนคุ้นเคยไงก็เลยอะรับก็ได้สุด
ท้ายก็มาเจอดีเขาจนได้เตือนกันแบบนี้ให้ระมัดระวังกัน

ชาวต่างชาติครับเขาเห็นวัฒนธรรมของคนไทยเนี่ย
ส่วนใหญ่ไปตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่าง

แต่สิ่งที่เอาไปวางเอาไว้ไปถวายเนี่ยน้ำแดง

สีแดงทั้งนั้นเลยใช่ไหมเราเองก็สงสัย ชาวต่างชาติคนนี้ก็สงสัยว่าทำไมทุกทำไมทุกครั้งเวลาไปกราบไหว้เวลาที่จะเอาไปถวายให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องใช้น้ำแดงด้วยครับ ค่ะ
ซึ่ง ฝรั่งชาวต่างชาติเขาเข้าใจ แต่น้ำแดงเนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตว่าทำไมต้องไปไหว้แล้วใช้น้ำแดง เข้าใจได้
สีก็สวยด้วย น้ำเขียวได้ไหมอันนี้ผมชอบนะน้ำเขียวอะ
อะไรเกี่ยวกับเทพหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยสมัยก่อนนู้นไม่ได้มีน้ำแดงไง
แล้วเขาใช้อะไรอะเลือดเลือดจากสัตว์นี่แหละฮะหรือบางพิธีกรรม
เลือดจากคนในการถวายบูชา สมัยนั้นเราเข้าใจมาแบบนู้นไง โอ้โห
สมัยนี้ยุคนี้ไม่ต้องมากรีดลงกรีดเลือดแล้วถ้าจะบริจาคเลือดนู่นสภากาชาติ
เพราะฉะนั้นนะฮะไม่ต้องใช้เลือดแล้วก็เลยใช้น้ำแดงเนี่ยเหมือนเป็นตัวแทน
เหมือนเป็นสิ่งแทนในการไปกราบไหว้บูชากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไง
ได้รู้กันแบบนี้แล้วก็คงจะเข้าใจแล้วเนาะ ว่า เอ๊ะทำไมถึงต้องใช้น้ำแดง ใช่ ค่ะ
กันถ้าเป็นไปได้ผู้ผลิตผมแนะนำนะให้ผลิตน้ำแดงที่เป็นแบบศูนย์แคล หรือน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์บ้างก็ดีเพราะทุกวันนี้เชื่อว่าสิ่ง
ศักดิ์สิทธิ์หลายเทพหลายองค์น่าจะน้ำตาลขึ้นนะเบาหวานน่าจะถามหา
ก็ถวายน้ำแดงอย่างเดียวเลยคุณก็พูดเป็นเล่นไปแหม

มีข่าวดีจะมาบอกจ้า
ต้องบอกเลยใครที่จะเดินทางตอนนี้ครับ

เขาจะตรึงราคาน้ำมันสิบวัน
เพื่อให้ประชาชนนั้นได้อุ่นใจในการเดินทางครับ

ใช่นี่ฮะหูดีมากเลย
เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าหลังจากผู้ใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์
ยิ้มกลิ่มเลยบอกว่าเมื่อเช้านี้
มีการลดราคาน้ำมันไปลิตรละ สามสิบ สตางค์
แต่ยังมีข่าวดีต่อเนื่องคือทางบริษัทบางจากครับ
ได้เตรียมมอบของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทย
โดยประกาศตึงราคาน้ำมันนานกว่า สิบ วันครับ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพัน
ถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ถ้าราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยเพิ่มขึ้น
ทางบางจากก็จะรับภาระนั้นไว้ครับ
แต่แต่ถ้าน้ำมันลดในตลาดโลกลดลงครับ
บางจากก็จะปรับราคาลดลงตามด้วยครับ
เพื่อร่วมแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
และเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยทุกคนเลยนะครับ

นะคะเพราะว่าช่วงปีใหม่คนเดินทาง

ถ้าราคาไม่ขึ้นนะเขาก็ดีใจเลยล่ะ
ครับ ครับ เติมพลังกันแล้วนะคะ
เราก็ไปเติมอาหารให้กับเราบ้าง

แต่คุณดิฉันแนะนำให้คุณต้องกินร้านนี้

ข้าวขาหมู โอ้โหเกลียดชังความอ้วนใครๆก็รู้

ตามคุณนี้คนคนนี้ไปเลยคุณมาทาโก้นะคะจะพาเราไปกินข้าวขาหมู

หน้าตาขาหมูเป็นอย่างไรติดตามในช่วงสะบัดรอบกรุง
พูดจริงนะสะบัดรอบกรุงเนี่ยเรานำเสนอเมนูข้าวขาหมูค่อนข้างถี่เลยนะ
แต่จะบอกว่าแต่ละร้านก็จะมีเอกลักษณ์ความอร่อยต่างกันไป

เซนหลุยค่ะ ตั้งอยู่ที่ตลาดสาย สอง ตลาด นัดสายสองถนนพุทธ มณฑลสาย สอง โอ้ ทุกคนวันนี้จะพามากินข้าวขา หมูนะฮะกับ ร้านที่ชื่อว่าเอ้ย
แขวงบางแคเหนือเขตบางแคกรุงเทพมหานคร ร้านนี้บอกเลยว่ารสรสชาติเนี่ยโดดเด่น ดีจัง
ขาหมูนี่นะเนื้อนิ่ม แล้วก็น้ำขาหมูนี่นะเข้มข้นเลยจริงค่ะ
ที่สำคัญนะ กินกับน้ำราดอะค่ะน้ำราดก็สุดพิเศษคุณชนะ ยังไง
ขอหนังหมูด้วยได้ไหม เป็นคากิมาเลยเอาหนังอย่างเดียว ได้เลยเด้งดึงเด้งดึงเลยค่ะ
อ่าแล้วแต่ชอบได้หมดเราเลือกได้นะคะ แล้วก็ทานคู่กับไข่ด้วยเหมือนกัน
ต้มแบบยางมะตูมอะค่ะฟินสุดเลยนะคะเรียกว่ารสชาติกลมกล่อมลงตัว

ไปตามทานกันได้นะคะในร้านร้านนี้หรือว่าอยากจะเข้าไปดูเพิ่มเติมก็
ติ๊กต๊อกของคุณมาทาโก้นะคะ
รวมไปถึง ถ้าอยากจะ ไปดูคลิปรีวิว อาหารต่างๆ นี่ฮะ ที่บอกกระเทียม
ก็ตามไปได้ในติ๊กต๊อกชื่อนี้รวมถึงทางแฟนเพจด้วย

แบบนี้ โอ้โห กินกระเทียมเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
บางคนเขาชอบนะคุณชนะมันตัดรสกันดีไง
ทานกระเทียมเยอะๆอย่างเงี้ยแล้ว เวลาอ้าปากคุยกับใครก็โอ้โหสนุกเลย ค่ะ
เพื่อนรู้เลยว่าคุณกำลังเดินมาแต่ไกล

ทักทายมาอย่างนี้เห็นแต่ร้อยเมตร ปากไม่เท่าไหร่ตอนเลอนี่ดิโอ้โห
นึกว่าพายุ พายุห่มกระหน่ำมาแบบนี้ จริง
ช่วงนี้นะฮะต้องบอกเลยใกล้วันคริสต์มัส
และพาไปดูการจัดต้นคริสต์มัสของน้องๆโรงเรียนแห่งนี้หน่อย

สกิดยิ้ม
อัน

มาห้องสอง ดูต้นคริสต์มาส
ห้องเด้อ เป็นไง อ้าว

แต่ละห้องเขาเขาก็มีไอเดียจินตนาการ

เออบางห้องนี้ของขวัญเยอะมากเลย

เออตัดภาพเอ้ยทำไมเหลือแค่นี้ล่ะครับเนี่ย

เพราะว่างบหรือเปล่าครับเพราะว่าปกติเนี่ย
เวลาจะจัดกิจกรรมอะไรก็จะมีการเก็บตังค์ของห้องใช่ไหมรวมตังค์เอออาจจะเป็นไปได้ว่าเพื่อนบางคนอาจจะไม่จ่าย
แต่ละห้องเขาก็มีความแตกต่างกันไปแหละ
เอาเป็นว่าให้เป็นสีสันให้เข้ากับเทศกาล

ถูก ใช่ครับพาไปดูเรื่องต่อไป เนาะ
ไม่รู้ว่าจะขำหรือสงสารดีคุณครูท่านนี้
ไปยืนผิดจุดครับไปยืนอยู่ตรงกลางที่นักเรียน
เขาเล่นฟุตบอลกันอยู่เหตุการณ์จะเป็นยังไงไปดูครับ
เฮ้ย แฮตทริกเลยเหรอ สามครั้งแล้วเหรอ ฮะ ใช่
ครั้งแรกเป็นยังไง โอ้โหแล้วครั้งแรกเอาตุ๊บเข้าที่หัว
โอ้โหเซแล้วนะ เซแล้วนะ ครั้งแรกนี่ก็เซแล้วนะ เซเลย เซแล้ว
ทุกคนปลาปลอบประโลมคุณครูแล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษขอโทษ
ครั้งที่สอง ครั้งที่สองเป็นไงเดี๋ยวดู นี่นี่ กูก็ยังไหวต่อนะ
ลูกสองอะนี่คนนี้เป็นครูเหมือนกัน โอ้โห
มันเข้าอะไร โอ้โห โอ้โห จุดสำคัญครับ สามเหลี่ยมทองคำ จุกเลย
โห กองกับพื้นเลยค่ะ เนี่ยลงไปนอนกองเลยครับ นี่ฮะ อันนี้ลูกสองลูกสาม
ลูกสองแล้ว ลูกสองแล้ว ขนาดสองนี่ก็กองกับพื้นแล้วนะ
ลูกสามมายัง ลูกสามเดี๋ยวมีอีกมายังไง ยังไงฮะกำลังนั่งอยู่กำลังเจ็บอยู่ นี่
เข้าหัวอีกแล้ว คุณครู ตอนแรกลูกหนึ่งลูกสองนักเรียนบอกไม่ตั้งใจ
นี่ครูพอจะเชื่อแต่ถ้าลูกที่สามเนี่ย ตั้งใจแล้วเฮ้ยมีอะไรมาเคลียร์กันเลยดีกว่า
เออ แล้วคนเป็นสิบโดนอยู่คนเดียว เออ นั่นน่ะดิ หรือคุณครูเขามีแม่เหล็กในการดึงดูดลูกบอล เออ เป็นแบบว่านะอยู่ตรงไหนก็ไม่รอด อืม
นี่นะฮะหรือว่าแค้นครูหรือเปล่าให้ศูนย์ให้อะไรหรือเปล่า เขาเออเตะบอลไปอัดเขา
อดเลย ดูดูดูโดนอีกแล้ว เออ นะนักเรียนนี้แต่ละคนนี่ยังไงคะตอนนี้ทำคะแนนสอบผ่านไงผ่านไหมคะ เออ หรือจะเป็นปีชงของครูก็ได้นะฮะ มีที่ตั้งเยอะตั้งแยะไม่ไปครู คนจะโดนมันก็โดนอะเนาะ แนะนำให้ไปทำบุญนะฮะคุณครูนะฮะขอขอบคุณคลิปจากผู้ใช้ TikTok ราย
นี้ด้วยนะครับแต่ว่าช่วงหน้าห้ามพลาดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่าผมจะพาไปเที่ยวกาญจนบุรีนี่ที่แห่งนี้เลย
จะเป็นที่ไหนเดี๋ยวตับกลับมาตามต่อกันแบบชัด
ได้ในคู่กัดสะบัดข่าว
เมื่อวานนี้พาไปล่องแพกันแล้วที่กาญจนบุรี
แต่วันนี้จะพาไปเที่ยวที่มันสูงหน่อย

อุ้ยมันก็หวาดเสียวอยู่นะ ดูคนนี้
ขาสั่นเลยเหรอฮะ แค่พูดก็ขาสั่น
ชั้นสองก็ยังไม่กล้าขึ้นเลย เหรอครับ
ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเอง
ทั้งสูงทั้งเสียวทั้งประจนภัยจะสนุกขนาดไหน
ติดตามในช่วง สบัดทั่วไทย

อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองครับ
วันนี้บอกเลยผมจะพามาผจญภัยในป่า
แต่ไม่บอกนะว่าจะพามาเดิน เหินดินหรือว่าอะไร

แต่ว่ากิจกรรมที่ผมจะพาไปทำคืออะไร
ตามผมไปดูเลยครับ
กรเยอะมากเลย สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม

ทำไมที่นี่ถึงตั้งกิจกรรมเป็นแบบกิจกรรม adventure แบบนี้
เพราะว่าที่นี่มันมีต้นไม้ครับผม

แต่ละด่านเนี่ยมันรูปแบบเกมเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ
มันจะมีเกม Flying นะฮะ

งั้นเดี๋ยวขอตัวไปใส่ชุดกันก่อนเลยนะครับ
นี่ครับตอนนี้ผมมาถึงจุดแรก

จะเป็นยังไง เดี๋ยวต้องดูครับ ไปเลย อุ้ยมีความโคลงเคลงเฮ้ยก็ได้อยู่ครับ
feel ในแบบเออเดินอยู่บนรันเวย์ปุ๊บเฮ้ยยังไงหมุนตัว pose ปุ๊บเออเท่ๆ

กลับยังไงเอ่ย วู้ด่านนี้มัน
โอ้ยมันจะคิวจังเลยนะ

นี่ครับด่านต่อไปคือด่านอะไรนะครับพี่โบ

นี่สเก็ตบอร์ดเอามาเล่นบนอากาศ

โอ้โห ด่านนี้บอกเลยว่าปราบเซียนจริง ๆ ครับ

พี่โบ้ครับมันต้องยังไงบ้างฮะ
ต้องนั่งลงก่อนครับผมให้ขาลงไปฮะ
แค่นั้นแหละครับแล้วหลังจากนั้นพี่ก็กระโดดลงไปเลย
ลงไปเลย ลงไปเลยโอ้ กลัว

วิญญาณหลุดออกจากร่างแล้วจ้า

อุ้ยอเล็กมันไม่หายอะครับ

โอ้โห นี่เลย
ต้องดมอันใหญ่ถึงจะมีแรง
สดชื่นครับแหมมีกำลังเลย
อันนี้ด่านนี้เขาเรียกว่าด่านอะไรครับพี่โบ้

อันนี้เรามีการปล่อยจระเข้ลงไปไหมครับ

เย้

วันนี้ครับบอกเลยว่าทั้งสนุกทั้งมัน
แต่ว่าถ้าใครอยากจะผจญภัยแบบนี้

สำหรับวันนี้ผมจูด้งและสะบัดทั่วไทย
ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ

ถึงแม้คุณจะกรี๊ดการ์ดอะไรขนาดนั้นก็ตาม
แต่คุณก็สุดยอดผมยอมใจคุณเลย

แต่ว่าใครอยากไปท่องเที่ยวแบบนี้ก็ลองได้นะครับ
บอกเลยว่าสาวแตกแน่นอนครับ

ก็นั่งจิบกาแฟอยู่ข้างล่างแล้วกันนะคะ

คุณผู้ชมครับช่วงหน้าเดี๋ยวจะให้ดู
เรื่องของเพื่อนสีสี่ขา

หาทางหนีออกไปเที่ยว

เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
ไม่เลี้ยงแต่แมว แมว

พยายามมากเลยแต่อีกตัวนึง
ทำไมไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลย

โอ๊ยทำไมมันต่างกันลิบลับ เออตัวสีน้ำตาลเนี่ยโอ้โหพยายาม แต่อีกตัวหนึ่งไอ้ตัวด่างขาวดำ ด้วยตัวนั้นเด็ ถีบเปิดประตู
เดินออกประตูไปอย่างง่ายดาย แต่ผมว่ามันทำงานเป็นทีม น่าจะเป็นการทำงานเป็นทีมอีก
ตัวเนี่ยไอ้นายในเมื่อนายปีนเก่ง นายขึ้นไปดัน ประตู แล้วฉัน ออกมาอา อา เออ อ๋อ
แล้วก็พานายลงมาแบบนี้ แล้วไปด้วยกัน เออครับ
ทีมแบบไหนเนี่ยทีมแบบตัวหนึ่งคือสบายตัวหนึ่งนี่คือต้องออกแรงมาก

นี่ไงถึงวัดกันว่าถึงจะเป็นหมาเหมือนกันแต่สติปัญญาเนี่ยไม่เท่ากัน

มันก็เหมือนกับคนเรานี่แหละค่ะเป็นคนเหมือนกันแต่สติปัญญาไม่เท่ากัน

ฮ่า
ปรียบเทียบน่ารักเฉย
ตอนกลางวงกลางวันเนี่ยนะ โดนจับดงจับได้กลางวงกลางวันไม่ออกไปตอนกลางคืน

เหรอแต่กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ทั้งหมดแล้วนะ
สำคัญ ไม่ต้องติดกล้องวงจรปิดไม่ต้องติด อ่า

ลากันไปด้วยคลิปหนูน้อยเต้นหน้าต้นคริสต์มาสครับ
รายการต่อไปนะครับเปิดปากกับภาคภูมิรออยู่หมดเวลา
ลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ